ช่วงนี้ไปเที่ยวพักผ่อนไปเล่นน้ำก็ระมัดระวังเรื่องของการจมน้ำจมท่านะเป็น ข่าวกันบ่อยครั้งนะฮะแต่ทีนี้ครับมีนักท่องเที่ยวเขาไปที่ห้วยตึงเท่าที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็หย่อนเท้าลงไปเพื่อที่จะเอาเท้าจุ่มน้ำปรากฏว่ามันมีตัวอะไรเล็กๆเนี่ยคุณ ต้องส่องดู ให้ดีๆนะฮะตัวสี น้ำตาลลักษณะคล้ายหนอนเลยบางคนบอกเป็ใช่ค่ะ ค่ะ เกาะเกาะน่ะ เออ นปลิงตัวเล็กๆเนี่ย เล็กๆเนี่ยเกาะเต็มเท้าไปหมดเลยชอนชัยเข้าไปเลย นะฮะทีนี้ครับนักค่ะ อุ๊ย
รู้คำตอบว่าเจ้าตัวนี้มันตัวอะไร

คือว่าถ้ามีคนลงไปเล่นน้ำนะคุณนะ
ลงไปดำผุดดำไหว้แล้วเจ้าตัวพวกนี้
มันจะเข้าตาเข้าปากเข้าจมูกเข้าอวัยวะเพศหรือเปล่า

จากกรณีที่มีนักท่องเที่ยวได้โพสต์ภาพของสัตว์น้ำ
ขนาดเล็กอยู่เนี่ยนะคล้ายกับปริงเกาะอยู่ที่เต็มเท้านะครับ
หลังจากที่ไปเที่ยวที่อ่างเก็บน้ำชื่อดัง
ก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยตึงเท่านะครับ
โดยระบุว่าได้พาครอบครัวไปพักผ่อนที่ห้วยตึงเท่า
ใช้บริการแพร่ที่สิบสี่เล่นน้ำบริเวณนั้น

เพราะเกรงว่าจะถูกช้อนชัยเข้าตามผิวหนัง

แล้วก็บอกว่ามีอาการคันด้วยนะฮะ

บางคนก็บอกว่ามันเป็นปลิงเข็มหรือเปล่า

บางคนก็บอกว่าไม่กล้าเล่นน้ำที่ห้วยตึงเท่าอีกเลย
กลัวจังเลยอยากให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบให้หน่อยนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับพันเอกสุปกรณ์เรือนสติ
ผู้จัดการสำนักงานโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว

ก็ได้ลงพื้นที่ที่แพร่ที่สิบสี่
จุดที่โซเชียลเขาโพสต์เขาแชร์อยู่นะครับ
แล้วก็ตักน้ำขึ้นมาส่องดูเอามาพิสูจน์

ไม่พบตัวอะไรที่มีลักษณะคล้ายในภาพ

มันน่าจะเป็นหนอนน้ำชนิดหนึ่ง

มันมีอยู่ในห้วยตึงเท่ามานานแล้ว
โดยจะอาศัยอยู่ที่บริเวณน้ำนิ่งนี่แหละครับ
นักวิชาการจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่

ได้เคยมาศึกษาเมื่อแปดปีก่อน
แล้วก็ระบุว่ามันเป็นหนอนน้ำ
วัฒจักรชีวิตของสัตว์น้ำชนิดหนึ่ง
เกิดในน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์
บริสุทธิ์ไม่มีสารพิษสารแขวนลอยหรือตะกัวเจือปน
มันอยู่ในน้ำนิ่งน้ำสะอาดเนี่ยนะฮะ
ห้วยตึงเท่าก็ถือว่าเป็นแหล่งน้ำสะอาด
แหล่งน้ำดิบผลิตน้ำปลาปลาให้ชาวเชียงใหม่ด้วย
แต่ทีนี้ครับเราก็ถามแล้วพบหนอนแบบนี้จะยังไงต่อนะฮะ

เมื่อพบหนอนน้ำนี้ก็ยังถือยืนยันอยู่นะ
ตามการศึกษาของทางวิชาการ
บอกว่าน้ำในห้วยตึงเท่ายังสะอาดและก็บริสุทธิ์นะครับ
ส่วนสาเหตุที่มาเจอหนอนน้ำบริเวณแพร่ที่สิบสี่

ตั้งแต่วันที่สี่มีนาคมปีที่แล้ว

ก็เลยทำให้น้ำนิ่งนะครับแล้วก็น้ำมันสะอาด

เออเขาบอกว่ามันเป็นวิธีหนึ่ง
คุณนำสารส้มไปแกว่งในน้ำนะฮะ
เพื่อให้น้ำบริเวณใกล้กับชายฝั่งนั้น
มีสภาพเป็นค่าที่เป็นด่างอ่อนพอ
เพื่อไล่ตัวหนอนน้ำให้ออกไปจากโซนที่มีนักท่องเที่ยว
แต่ถึงแม้มันไปอยู่โซนอื่น
ก็ไม่ถือว่าเป็นอันตรายต่อระบบนิเวศแน่นอน

ไม่ทำอันตรายต่อร่างกายมนุษย์
ไม่กัดหรือดูดเลือดเหมือนกับปลิง
ตอนนี้นะครับทางด้านของหน่วยงาน
เขาบอกว่าดำเนินการแล้วเสร็จไปหลายจุด
คือเอาสารส้มไปแกว่งอยู่บริเวณริมน้ำนะครับ

นักท่องเที่ยวจะมีน้ำสะอาดในห้วยตึงเท่าให้เล่นอีก
แล้วก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ
ในช่วงฤดูร้อนได้เป็นอย่างดีนะครับ

ก็จะมีการเชิญนักวิชาการ
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเจ้าหน้าที่ประมง

แล้วก็ยืนยันผลกันอีกครั้ง

อยู่ในช่วงที่เจ้าหน้าที่แกว่งสารส้มกันอยู่นะครับ

ถามว่าอยู่บนแพร่ได้ไหมอยู่บนแพร่ได้นะครับ

เพราะว่าเขามีการแกว่งสารส้มกันอยู่นะฮะ